ไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่ว่าคนนี้บอกเลยว่า
เทศกาลไหนก็ไม่สำคัญเพราะว่าฉันไม่มีใคร
เฮียบอยกรบอกว่าเมื่อไหร่จะผ่านไปสักทีวันวาเลนไทย
หลายคนมีคู่เห็นแล้วแบบทนดูไม่ได้อยากจะเตรียมปลาหินแล้ว
เออให้ดูจะบอกว่าเป็นขำนะไม่ได้ปลาจริงจะบอกว่าด้วยความว่าเออ
อิจฉากันเหลือเกินทั้งโซชงโซเชียลนะเมื่อวานนี้
รูปคู่ก็มาดินเนอร์กันก็มีถ่ายรูปอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
หลายคนโพสต์กันแบบว่ามีแต่ความหวานทั้งนั้นเลย
เฮียบอยแกก็น่าจะเออเจ็บอกเจ็บใจ
โสด คนมันโสดเลื่อนไปแล้วมันก็อิจฉาเนาะตัวเองไม่มีใครอะ
ก็เลยนำทีมมาเลยค่ะสมฉายาบอยปะเกลียนค่ะ
เทศกาลจริงพี่แกก็เลยแซวตัวเองผ่านอินสตราแกรมนี่เลย
โพสต์รูปภาพเตรียมจะปลาหินใส่คนมีความรักค่ะ
บอกเลยว่าสงสัยปีนี้ต้องจัดจริงสักก้อน

พี่บอยอย่างอแง
คนเขามีความรักก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงคราวตัวเองบ้าง

ขุนแผนแสนสถานของดิฉันค่ะ

ละครเนี่ยสาวแย่งกันตลอดชีวิตจริงมีไหม
ไม่มีค่ะคุณผู้ชมโพสต์ภาพนี้เลยนะคะ
แล้วก็โพสต์แบบว่าแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ

บางทีค่อยอาจจะต้องยู่ผู้เดียวเด้อ

ถ้าแกจะมีแฟนแกก็เลือกได้แหละแต่ตอนนี้แกยังโสดอยู่นะคะ

มีอารมณ์กับวันวาเลนไทยเช่นเดียวกันค่ะ

เดี๋ยวให้ดูภาพค่ะนี่มาเลย
กุลคุณผู้ชมค่ะอารมณ์ขึ้นค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะโพสต์ภาพนี้นะคะ

แต่อันนี้ไม่ได้เป็นภาพน้องนนท์นะเป็นภาพจากอินเทอร์เน็ตแล้ว

โห ว่า จ้า สด
เดี๋ยวปัดปาด้วยเบอร์สี่สิบ โอ้โหเบอร์ใหญ่

เพราะว่าเราพร้อมนะคะบริการความสุข

ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ ถามน้องคำยัง
นนท์พุ่งมาหาคุณนะไอ้รองเท้าที่น้องถือ

ขอขอตรงนี้เน้น